รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับ
คือช่วงเวลาของความอัศจรรย์ครับ
นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ท่านผู้ชมฮะค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมเป็นส่วนหนึ่ง
ในการตัดสินก็ได้ว่าคุณจะเชื่อเรื่องราวที่เรา
นำมาเสนอหรือไม่เชื่อเลยก็ได้นะฮะ อืม
เรื่องไม่เชื่ออย่ารบหลู่วันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่เห็นผีพี่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นคนที่กล้าบ้าบิ่นสุด
เพราะเขาเนี่ยอยากจะเห็นวิญญาณ
เนื่องจากติดใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะบอกกับวิญญาณผู้เสียชีวิต
เขาได้สิ่งนั้นเขาได้สิทธิ์ที่เขาขอทุกอย่างเลยพี่

ครั้งหนึ่งเขายังเคยเจอวิญญาณเนี่ย
เอามือมาถูที่ตัว

คือว่าบังเอิญเนี่ยนะเขาไปถ่ายภาพนะฮะ
ติดวิญญาณหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งที่วิ่งตัดหน้ารถเขาเอาไว้ได้
ตอนแรกนะครับคิดว่าเป็นคน
แต่พอจอดรถลงไปดูปรากฏว่าหญิงสาวนั้นกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับ
เรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นยังไงนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ

คุณปีโป้เป็นหนึ่งในสมาชิกวงสามบาทห้าสิบก๊อปปี้โชว์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก
และที่สำคัญนะฮะเป็นคนที่เห็นผีคนเดียวในวงด้วย
ใช่ครับ จริงๆแล้วสมาชิกทุกคนในวงเนี่ยจะสนใจเรื่องพวกนี้ค่อนข้างที่จะจะเยอะเหมือนกันครับ
แต่ว่าผมเนี่ยจะแตกต่างจากคนอื่นก็คือคนอื่นเขาแบบว่า เฮ้ยชอบดูชอบศึกษาแต่เราเนี่ยไม่ค่อยชอบแต่เห็นเลย

มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ผม เหมือนเป็นคนท้าทายเป็นคนที่แบบว่าอยากจะเห็นอยากที่
จริงแล้วตั้งแต่เด็กมาเนี่ยชอบมองคนแล้วนั่งคิดว่า ไอ้นี่ต้องคิดอย่างนี้อยู่แน่เลย

ชอบจับผิดคน มันไม่มีจริงหรอกผีมันเป็นอย่างนี้พอเขาเล่าให้ฟังก็ไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอยู่วันหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งก็คือ น้องเสียน้องที่สนิทกันมากเลย
ตอนนั้นเราเริ่มทำวงใหม่ๆน้องผู้หญิงคนนี้ก็คือจะมามาอยู่ด้วยมาตื่นเช้ามาบางทีมันเจอมันนอนอยู่ข้างๆก็มี
คือเหมือนรู้จักกันจนจนเป็นน้องเลย

เหมือนเป็นญาติพี่น้องกันเลยรู้จักแม่รู้จักพ่อกันอย่างนี้ครับ
แต่วันนี้น้องมันชอบตามไปนู่นไปนี่แล้วบางทีเราไปกันเนี่ยกับผู้ชายพี่ท็อฟฟี่กับบอบบี้อย่างเงี้ย
ไปทำงานกันไปต่างจังหวัดอย่างนี้มันชอบตาม
แล้วเหตุการณ์วันนั้นก็คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
คือเราบอกว่าวันนี้อย่าไปเลยอย่าวุ่นวายเลยอะไรอย่างนี้
ก็ต่อว่าเขาว่าจะไปไหนทุกที่เลย
หรือให้เราไปลูกผู้ชายให้เราไปโตสแววแป้วอะไรของเราบ้างใช่ไหม
คราวนี้เราก็นั่งทานอาหารกันอยู่ที่พัทยา
เขาก็ยังขับรถมาวนเพื่อจะให้เราเรียกให้ได้ว่ามาแล้วแล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย
แต่เราใจแข็งวันนั้นปล่อยเลยอยากไปไหนไปเลย
ก็ผมก็เสร็จจากคืนนั้นก็กลับไปนอนที่บางแสนกัน
เก้าโมงเช้ามีโทรศัพท์มาว่า น้องถูกน้องขับรถชนท้ายรถสิบล้อขนหิน
ขาขึ้นมาหมดเลยทุกอย่าง ว่าทำไมเราไม่เรียกเขา

แต่ว่ามองดูก็ทุกคนก็ ต้องทำใจแล้วใช่ รู้อยู่แล้วว่าต้อง

พอเสียปุ๊บคราวนี้เราก็รู้สึก จิตใจมันย่ำแย่นอนน้ำตาไหลตลอดเลยมัน
ด้วยความรักด้วยแล้วก็มันรู้สึกผิดด้วยคราวนี้
เราก็นึกในใจว่าเอาวะ มึงเป็นผีแล้วใช่ไหม
ทำยังไงว่าอยากจะบอกกับน้องว่า พี่ขอโทษนะอย่างนู้นอย่างนี้
เรายังไม่ได้อธิบายให้ฟังเลยเรารู้สึกผิดว่า เหมือนเราบางทีเราก็นั่งพูดของเราอยู่อย่างเงี้ยแต่
แล้วเขาจะได้ยินหรือ เปล่า ก็เป็นความที่เป็นนิสัยของเราอีก อืม อืม
มา ถ้าผีอะไรในโลกนี้มีจริง ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เก่งจริงมาดิ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าแน่ๆ ทำให้ผมได้เห็นผีน้องคนนี้นี่เอามาให้ผมคุยให้ได้ดิ อืม

ใช่ให้ผมเห็นผีให้ได้พูดไปก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้

คือพอพูดไปปุ๊บข้ามไปวันหนึ่งครับผมนอนหลับอยู่
ฝันเคิ้มขึ้นมาว่ามีน้องมาอยู่ข้าง
แล้วเขาก็บอกผมว่าพี่พี่ พี่โป้ หนูตายแล้วพี่

ใช่ ผมยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ผมหันไปเห็น อ่าอ่า ตัวพี่ทอฟฟี่ ผมเห็นน้องว่ะพี่ยืนอยู่บนโต๊ะเลยพี่บนโต๊ะจริงๆอันนี้คือเห็นเลยแล้วหันมายิ้ม
สภาพเป็นไงฮะ
กติครับ แต่งตัวชุดขาวผมยังบอกเลยพี่น้องใส่ชุดเหมือนนางฟ้าเลยเหมือนพูดอะไรไป แต่งตัว
โดยที่แบบว่าเหมือนตกใจในตัวเองว่าเหมือนนางฟ้าเลยเหมือนเหมือน
ว่าในระหว่างที่คุณพูดน่ะ ตัวเองก็ยังเห็นยืนอยู่สมมติ เป็นโต๊ะ เขายืนอยู่อย่างนั้น ก็ยังเห็นใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่แล้วตอนแรกที่บอกว่า
เดี๋ยวถ้ามาเราจะขอโทษเราจะบอก
ไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียวเลย

คุณเห็นเนี่ยมันชั่วลัดนิ้วมือแล้วแป๊บหายไป

ถ้าพูดตรงเลยผมว่าประมาณห้านาที
เฮ้ยถือว่านานมาก ใช่ นานมากนะ

ก็ผมถึงบอกไงว่า ทำไมผมบอกว่า ไม่พูดเลย

จะคุยกับเขาแต่พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย

จากนั้นคุณดูอยู่ห้านาทีโทรหาท็อฟฟี่เสร็จปุ๊บอะไรเกิดขึ้นเป็นยังไง เขาหายไปหรือเขา ต่อหน้าต่อตาคุณเนี่ยนะ นี่คือครั้งแรก ก็ตอน นั้นก็ หายหายไปครับหายใช่ครับ

คิดดูว่าผมต้องทำงานเดินทางทุกวัน
นั่งรถขึ้นเครื่องไปนอนโรงแรม
พี่คิดดูว่าผม โอ้โห
อยู่ ยากเลย ถ้าถึงวันนี้ก็ประมาณห้าปีแล้วครับ เริ่มเห็นมากี่ปีแล้วเนี่ย ห้าปี ห้าปี
ครั้งหนึ่งเคยขับรถไปกับเพื่อนในวงนี่แหละ

เนี่ยเมื่อก่อนจะไปด้วยกันตลอดเวลาเดินทาง

แล้วก็เอาหน้าแปะกับกระจกออกมาอย่างนี้

รถคันเมื่อกี้เนี่ยมีผีพี่
เอาหน้าแปะกระจกออก มาเลย มัน คุณ รู้ได้ไงเป็นผีเขาอาจจะเป็นคนก็ได้

แล้วสภาพรถคันนี้มาคือขี้ดินเต็มรถทั้งคันเลย
ซึ่งตอนนั้นผมไม่เห็นขี้ดินที่รถด้วย

เดอะฟรีบอกไอ้บ้ารถมันวิ่งมาได้ไงวะเนี่ย

เหมือนเขาไปเอารถมาจากไหน
ไม่รู้ที่แบบว่าเหมือนแอบเอารถมา

มันเสื่อมสภาพไปแล้วไม่น่าจะมาวิ่งอยู่บนท้องถนน
ใช่ใช่กระจกเละหมดเลย
เก่าทุกอย่างเก่าหมดเลย

ตอนที่บอกว่าพี่ท็อฟฟี่กำลังบอกว่า
เอ้ยมันมาได้ไงมันไม่น่าวิ่งได้

ผมก็กำลังนั่งดูผีที่ทำหน้าเหมือนเดิมอยู่

คนอื่นไม่เห็นเขาแค่เห็นรถเขาพูดแต่รถอย่างเดียว
ผมก็พูดผี แล้วเห็นคนขับรถไหมคนอื่น

คุณได้ถามว่าพี่พี่เห็นคนขับรถอยู่ในรถคันนั้นกี่คน

อยู่ข้างหลังคนหนึ่งใช่เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงข้างหลังคนหนึ่ง

หน้านี่เลือดเต็มก็มีครับ

คุณเองเคยเห็นวิญญาณมานั่งอยู่ในห้องเดียวกับคุณ

เล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็ขึ้นไปพักที่โรงแรม

ที่คนใต้เขาทำพิธีก็ได้ยินเสียงเหมือน

เราก็ ค่อยลืมตาขึ้นมา

อยู่บนเตียงที่มันเป็นเตียงคู่ครับ

หันไปเห็นคนอยู่บนเตียงแล้วนั่ง

โอ้โห กลัวจนผมลุกไม่ได้อะ

มันก็วืดในตัวไม่รู้มันเป็นอะไรพี่

ผมไม่กล้าถามเขาผมยังไม่รู้เขาจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเลย

เหมือนแบบว่ามีแขกมาแล้วก็ออกไปเสียชีวิตก่อน
แล้วก็ยังไม่ได้เก็บของที่นี่เลย
ห้องห้องคุณเลยเหรอ แล้วก็เหมือนกับยังไม่ได้เช็คออกไป ใช่ครับ ใช่
เขายังยังคิดว่าเขายังอยู่ที่นี่ใช่ครับ
คุณคิดไหมว่าระหว่างโลกของวิญญาณกับโลกของมนุษย์เนี่ย
มันอาจจะมีอะไรบางกั้นอยู่
คุณเห็นเขาแต่เขาก็อาจจะไม่รู้สึกว่าคุณมองเขาอยู่
ใช่ครับ เขาจะใช้ชีวิตในโลกของวิญญาณของเขาไป
เพราะว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันผมเคยเช่าหออยู่
ทุกตีห้าจะมีเสียงเก้าอี้ดังปุ้ง จากข้างบนห้อง
ผมรู้เลยว่าข้างบนต้องผูกคอตายแน่เดือนหนึ่งปุ้งทุกวัน
ผมพาใครไปก็ได้ไม่มีใครได้ยินสักปุ้งหนึ่ง
แต่คุณได้ยิน แต่ผมได้ยินทุกวันตีห้า ใช่ ตึ้ง ตึ้งอยู่ตลอดทุกทุกคืนเนี่ย
เดือนนะครับ ใช่ครับ สามเดือนที่คุณได้ยินอยู่อย่างเงี้ย คุณมีการไปสืบคน
ที่คุณเคยคิดว่าต้องมีใครผูกคอตายแน่
นั้นผมไม่สืบเพราะผมรู้ผมเหมือนผมรู้ว่ามีผู้หญิงผูกคอตายอยู่ข้างบน
แล้วการที่คุณได้ยินเสียงตึ้งตึ้งทุกคนคุณคิดว่ามันคืออะไร
มันก็คือการที่เขายังไม่ได้ไปเกิดแล้ว เขาก็ต้องทำอย่างเงี้ยอืม
ตลอดชีวิตก็จะต้องทำอยู่อย่างนั้นทุกวัน ใช่ใช่
คุณเจออย่างนั้นทุกคืน เจอทุกคืนครับ
แค่เห็นผีเราก็ว่าแรงแล้วนะฮะ
แต่เคยเจอแบบแรงกว่าคือโดนวิญญาณเนี่ยเอามือมากดที่ตัว
ตอนนั้นไปเจอที่ไหนอะ